อยากจะพาคุณผู้ชมไปหาอะไรอร่อยทานกัน
ร้านนี้อร่อยจริงคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะเมนูเล้งแซ่บ

รวมไปถึงหมูสามชั้นราดน้ำปลา

โอ้ยหมูสามชั้นทอดราดน้ำปลาอย่างเงี้ย อร่อยจนขนาดที่เขาบอกว่าโต๊ะหนึ่งอะสั่งได้แค่โต๊ะละที่ อร่อยอยู่แล้ว

โต๊ะละจานเท่านั้นของมันไม่พอสิมันอร่อยจัดนะคุณ
มากันที่ร้านนี้เลยร้านราชาข้าวต้มหนึ่งบาท
ริมถนนจรดวิถีทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ร้านข้าวต้มร้านนี้เขาขึ้นชื่อในเรื่องของความอร่อย
คุณดูคุณดูภาพเมนูของเล้งแซ่บ

ถูกต้องค่ะสามชั้นราดน้ำปลา
เมนูเด็ดที่เขาร่ำลือกันว่ามาแล้วต้องสั่งก็คือสองเมนูนี้แหละ
เพราะว่าอร่อยถึงขั้นว่าขอจำกัดจำนวนการสั่งของลูกค้านะ
ลูกค้าบางโต๊ะนี่มาจะสั่งอยู่แค่สองอย่างเลย
ไม่คิดจะทานอย่างอื่นเลยเพราะว่าบอกว่าเมนูเด็ด
จริงที่นี่เขาเด็ดทุกอย่างอร่อยทุกอย่าง
ปลาทอดเขาก็มีเหมือนกันนะคะ
เมนูที่พูดมาเนี่ยขายดีมากจริง
ไปถามเจ้าของร้านคุณพัชชาเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
สาเหตุที่ต้องจำกัดการเสิร์ฟอาหารของสองเมนู
เป็นเพราะว่าเมนูที่ลูกค้าสั่งเนี่ย
มันคือเป็นเมนูที่สั่งกันเยอะมาก

ใช้เล้งทีเยอะขนาดไหนอะ

โอ้โหน้องใบตองครับชามไม่พอจะใส่อะ
ถูกต้อง โอ้จริง ๆ คุณนะคะ แล้วคือเขาบอกว่าเขาก็อยากจะเน้นเรื่องของคุณภาพ เยอะจริง มีเมนู
ก็เลยอยากจะให้ลูกค้าท่านอื่นได้ทานแบบครบทั่วถึงกัน
ก็จำกัดกันสักนิดหนึ่งนะคะ
สูตรเด็ดความอร่อยที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจก็คือ
ทางร้านเนี่ยเขาจะคัดสรรเนื้อหมูที่มีคุณภาพมาทำ

เจ้าของร้านคุณพัชชาเขาบอกว่าหมูสามชั้นของเขาเนี่ยจะกรอบนอกนุ่มใน
พอราดกับน้ำราดตามสูตรเด็ดที่คิดค้นขึ้นมาเองแล้ว
ยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้นไปอีก
ใครได้ชิมก็ติดอกติดใจกันไปแน่นอน
อีกหนึ่งเมนูเด็ดดิฉันต้องกลืนน้ำลายตาม
ก็คือเมนูเล้งแซ่บยักษ์ชามนี้นี่เอง
โอ้โหคือพลิกมายกสวนนะน้องใบตอ
น่าจะยิ่งกว่าสวนเดียวอะค่ะคุณสามสี่สวนกันเลย
ทีเด็ดเนี่ยมันอยู่ที่น้ำจิ้มน้ำราด
ที่เขาทำเองสดแบบจานต่อจาน
ทำให้รสชาติออกมาอร่อยแซ่บถึงใจแบบนี้นะคะ
เห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนเนี่ยหิวแล้ว
อยากจะไปลองทานกันดูบ้างนะคะ
ลิ้มลองความอร่อยของเมนูแซ่บเหล่านี้กันได้
ที่ร้านราชาข้าวต้มหนึ่งบาท

ร้านตั้งอยู่ริมถนนจรดวิถีทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะ
เปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะจ๊ะ
หาไม่ยากหาไม่ยากแถวถนนจรดวิถีทอง
อยู่ในอำเภอเมืองนั่นแหละที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ค่ะเป็น ร้านที่แบบขายดีมากลูกค้ามาทุกโต๊ะต้องสั่งสองเมนูนี้ โอ้น่า รับประทานมาก
ก็เลยต้องมีการจำกัดนิดนึงว่ามาแล้วขออนุญาตอย่างหมูสามชั้นราดน้ำปลาเนี่ย
โต๊ะละหนึ่งที่เนาะส่วนเล้งแซ่บโต๊ะละสามสี่ที่ยังโอเค
จะได้ทานกันทั่วหน้าหลายคน
ใช่บางคนไปถึงเนี่ยเราสามคนนี้ไปถึง
เล้งแซ่บสิบหมูสามชั้นสิบห้าโต๊ะหลังบอก

เพราะอร่อยไงเราบอกอร่อยก็จะกินแต่สองเมนูนี้
แต่จริงอย่างที่บอกว่าที่ร้านเนี่ยอร่อยทุกอย่าง
มีปลาทอดราดน้ำปลาอะไรอย่างนี้
มีเหมือนเมื่อสักครู่นี้เห็นเป็นเหมือนต้มต้มแบบว่าอะไรนะ

ต้มลูกเสือ ชูสามนิ้วเหรอ?

สือ

เขาเรียกว่าอะไรนะขาไก่ต้มแซ่บอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

อย่างนี้ ประมาณนั้น ซุปเปอร์

หิวคุณผู้ชมก็น่าจะหิวนะ